ส่วนความคืบหน้ากรณีที่มีการวิสามันนะคะ
นายชัยภูมิป่าแสเป็นนักกิจกรรมวัยรุ่นนะคะ
ซึ่งเป็นกิจกรรมความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับชาติภัณฑ์ต่างถูกวิสามัน
หลังจากที่ไปตรวจค้นรถแล้วก็พบว่ามียาเสพติดอยู่ในรถ

หลังจากที่กลุ่มสิทธิมนุษยชนต้องการให้เปิดเผยภาพจากกล้องวงจรปิด

ว่าสรุปแล้วนะคะเกิดจากอะไร
แล้วนายชัยภูมิมีการปกป้องตัวเองหรือว่าขัดขืนอย่างไรบ้างนะคะ
เรื่องนี้ค่ะผู้บัญชาการทหารบกบอกว่า
ได้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าอยากให้เป็นดุลพินิษฐ์ของตำรวจว่าจะพิจารณา
ให้เปิดเผยต่อสาธารณะหรือไม่
ขณะที่ตำรวจยืนยันมีหลักฐานชัดเจนนะคะ
ว่านายชัยภูมิผัวพันกับการค้ายาเสพติดค่ะ
พลตำรวจตรีชูรัตน์ปานเง่ารองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าพร้อมด้วยพนักงานสอบสวนชุดคลี่คลายคดีวิสามัญฆาตกรรม
นายชัยภูมิป่าแส นักกิจกรรมชาวลาหู นัดให้ทหารสังกัดกองร้อยทหารม้าที่สอง
กองบังคับการควบคุมที่หนึ่งหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่ห้า
กองกำลังผาเมืองที่ประจำอยู่ที่จุดตรวจบ้านรินหลวงหมู่ที่สาม
ตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุให้นำตัว
พลทหารสุรศักดิ์รัตนวันทหารที่วิสามันฆาตกรรมนายชัยภูมิพร้อมเพื่อน
ซึ่งเป็นพยานทหารอยู่ในจุดเกิดเหตุมาสอบสวนที่ห้องประชุมสามนะคะ
ของสถานีตำรวจภูทรช้างเผือก
ทหารได้นำถุงสีน้ำตาลปิดผนึกอย่างดี
ซึ่งคาดว่าข้างในนะคะจะเป็นสิ่งที่บันทึกคลิป
จากกล้องวงจรปิดที่บริเวณด่านตรวจ
มามอบเป็นหลักฐานให้กับตำรวจ
ด้านพลตำรวจโทภูลทรัพย์ประเสริฐศักดิ์

กล่าวถึงกรณีที่มีการเผยแพร่ภาพจากกล้องวงจรปิด
ในสังคมออนไลน์แล้วก็มีการตั้งข้อสังเกต
นายชัยภูมิไม่มีท่าทีขัดขืนหรือต่อสู้กับทหาร
อย่าเชื่ออย่าเพิ่งเชื่อนะคะตอนนี้ในภาพที่เห็น
เพราะว่าภาพที่เกิดขึ้นในสังคมออนไลน์
อาจจะมีการตัดต่อได้และหากใครมีหลักฐานเพิ่มเติม
ตำรวจบอกว่าเอามามอบให้ตำรวจเพิ่มเติม

และยืนยันว่าจากข้อมูลของตำรวจมีหลักฐานที่ค่อนข้างชัดเจน
นายชัยภูมิมีความเชื่อมโยงกับขบวนการค้ายาเสพติด
แต่ว่าตอนนี้ไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้นะคะ

ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้าบอกแบบนี้
เรื่องเส้นทางการเงินของผู้ตายนะครับที่ได้มา
บอกว่าได้มาจากการขายกาแฟออนไลน์
ตำรวจตรวจสอบแล้วพบว่ามีเงินหมุนเวียนหลายแสนบาท
คือบัญชีไม่เป็นการค้าขาย
แต่เป็นบัญชีที่ทางเรามีประสบการณ์
เกี่ยวกับเรื่องของการปราบปรามยาเสพติด

ผู้ตายเกี่ยวข้องกับยาเสพติดแน่นอนนะครับ

ยังมีผู้เกี่ยวข้องอีกหลายคน
ส่วนเรื่องลูกระเบิดที่พบก็ส่งไปยังสัมภวุฒิเพื่อตรวจสอบคงจะมีรายงานมาถึงพนักงานสอบสวนในเร็วๆนี้นี่เป็นคำพูดของผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค
เป็นลักษณะของการ โอนเงิน อืม ค่ะ เรื่องเส้นทางการ เงิน แล้วก็เรื่องของระเบิด นะครับ
ขณะที่เรื่องของภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่มีการบอกว่าอยากจะให้เผยแพร่ต่อสาธารณชนหน่อย
ได้ดูกันหน่อยว่าจริงแล้วในจุดนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ
พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ผู้บัญชาการทหารบกค่ะ
ได้กล่าวยืนยันนะคะบอกว่ากองทัพบกไม่เคยพูดว่า
จะเปิดภาพกล้องวงจรปิดเนื่องจากขณะนี้
คดีนี้อยู่ในกระบวนการยุติธรรมนะคะ
จึงถือว่าภาพที่ได้จากกล้องวงจรปิด
เป็นหลักฐานในคดีขึ้นอยู่กับดุลพินิษฐ์ของตำรวจว่า

โดยยอมรับว่าส่วนตัวดูภาพแล้วนะคะ

หรือคำถามของสังคมได้ทั้งหมด
แต่อย่างไรก็ตามก็ยังไม่สามารถเปิดเผยได้ค่ะ
เพราะอาจจะไปกระทบกับการพิจารณาคดี
หากพบว่าหลักฐานทหารกระทำเกินกว่าเหตุ
ทหารก็ต้องรับผิดชอบค่ะ
ครับเมื่อวานนายกรัฐมนตรีพูดถึงประเด็นนี้ด้วยนะ

เปิดภาพกล้องวงจรปิดนะครับ
โดยบอกว่ามีภาพในกล้องวงจรปิด
ตนคิดว่าอยู่ในขั้นตอนของฝ่ายกฎหมาย

ถือว่าเป็นวัตถุพยานที่ต้องไปหาข้อเท็จจริง

และการนำมาเปิดเผยก่อนไม่น่าจะได้
เพราะกระทบกับการพิจารณาคดีนั่นเองนะครับ
ก็พูดตรงกันนะกับพบทบนะคะ